ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่เราบอกว่ามีชาวบ้านนะครับ
ที่อยู่แถวหลังวัดศรีมหาโพที่หมู่สี่บ้านวิหารแดงตะมนต์โรงช้าง
อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเนี่ยเขาบอกว่าตรงเนี้ย
มีต้นโพเก่าแก่อายุกว่าร้อยปี นะฮะแล้ววันดีคือ ค่ะ
ป่าช้าเก่าอะเมื่อก่อนชาวบ้านบอกนะฮะแล้วมีต้นโพอยู่ต้นสูงใหญ่

คนเอารูปปั้นที่หักหักพังพังสารเก่าอะไรพวกนี้

เมื่อวานเราก็พามาดูทีนึงแล้วได้คุยกับคนในพื้นที่
มีเด็กอะไรมาวิ่งเล่นเยอะแยะไปหมดนะฮะ
วันนี้เราก็เลยลงพื้นที่ นะ นี่ อืม โอ้โห บรรยากาศมาเชียว
ให้คุณ ปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราไปช่วงแบบค่ำๆมืดๆเลย
เอาช่วงเย็นเย็นก่อนคุยแบบแดดล่มลมตกก่อน
ปียชาตินี่เขาเต็มใจไปไหมก่อน
เต็มใจฮะเต็มใจนี่ไปถึงไปเจอกับลุงสมานชื่นฤดีอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะครับ
ลุงสมานนี่แหละเขาเป็นคนเล่าให้ฟังตั้งแต่เมื่อวาน
เพราะว่าลุงเนี่ยทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของศูนย์เด็กเล็ก
ของอบตโรงช้างที่อยู่ใกล้กับตรงนี้
ป่าช้าเก่าตรงนี้ที่มีต้นโพเก่าแก่เนี่ยห่างแค่ไม่กี่ร้อยเมตร
แล้วเวลาเข้าเวรตอนกลางคืนเนี่ยลุงบอกโอ้โห มองมาแถวต้นโพเก่าแก่ร้อยกว่าปีตรงนี้

เจดีเก่าตรงนี้เจอประจำ

เห็นเงาลางลางของคนมาอยู่กันเยอะเยอะ
อย่างล่าสุดเลยนะเท่าที่ลุงจำได้นะ ก็ไม่ได้นานมาก อะ
แต่เมื่อช่วงสักสงกรานที่ผ่านมาอยู่ดีเสียงเพลงดนตรีไทยขึ้นมา
แล้วมีเด็กผมจุกเดินอยู่แถวต้นโพ
อย่างนี้ลุงก็ต้องไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้
นี่เลย สงกรานที่ผ่านมาลุงบอกนะครับ
แล้วนอกจากนี้นะฮะบางทีเนี่ยเห็นกิ่งต้นโพเนี่ย
มีเปลวไฟลุกขึ้นมา ไฟไหม้กิ่งต้นโพนะครับ
พอจะไปดูไฟไหม้แล้วเปล่าไปดูอ้าวดับหายไป
ไม่มี โอ้โห มันเปิดเป็นแค่ลำแสงอะฮะ
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวฟังลุงสมานนะฮะ
ตาอยู่ข้างหลังอะไรระยะเนี้ย ทีนี้ผมก็อยู่ข้างในผมก็กลัว จะอยู่ไม่ได้ซะแล้วมั้งเนี่ย
ก็บอกว่าเออไอ้หนูเว้ยลุงขอเล่นด้วยคนวะ
แล้วเขาก็สลายตัวไปเงียบเพราะมันก็วูบวาบวูบวาบนะ
เป็นเงาอะ ผมยังนึกใจว่าเออจะอยู่ไม่ได้ซะแล้วล่ะ
เคยเห็นไฟลุกไหม้ กี่ครั้งมันเป็นยังไง
สามครั้งไฟมันลุก
แต่นี่มันลุกมันแบบคล้ายว่ามันไม่ใช่เป็นไฟอะ
มันเหลืองเป็นแบบคล้ายทองอะ
ผมก็งงก็ถามคนเก่าคนแก่คนเก่าคนแก่บอกว่า
นั่นแหละเขาให้เขาให้แล้วนะแต่เราไม่มีปัญญาเอา
ก็ถึงบอกว่าของอะ อะไรก็ช่างอะ
จะเชื่อหรือไม่เชื่อจะจริงหรือไม่จริงอะไรเนี่ยแต่ก็อย่าลบหลู่นะ
เราได้คุยกับ คุณลุงพยนต์กาแก้วอีกท่านหนึ่งนะฮะ
พยนต์อายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับเป็นคนเก่าแก่ในพื้นที่นะครับ

เมื่อก่อนชาวบ้านจะเอาศพมาเผาแถวนี้
เผาลักษณะเผาแบบกองฟอนอะนะฮะ

แต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีแล้วเป็นที่ที่ปล่อยทิ้งร้างแล้วนะครับ
พระปรางตรงนี้คนเท่าคนแก่ในพื้นที่เล่าต่อกันมาว่า

ฐานพระพุทธฐานพุทธทองคำเนี่ย

ที่ผ่านมามีคนชอบมาหาวัตถุโบราณ

แต่คนที่เอาไปนะเอา

เพราะว่าเจออาถรรพ์ฮะ

ต้นต้นโพนะ ไปกองไป

นานมากอยู่นาน
ไหนได้ที่เล่าเล่าต่อสมัยกรุงศรีอยุธยา

อายุพอกับวัด

ยาง รุ่นเก่าเก่าป่า
อย่างบอกสมัยก่อนมัน
สมัยอายุยาเนี่ยเขาเอา

ที่นั่นแบบเป็นป่า

แล้วคุณปีชา

แก่นะฮะมีต้นตะเคียนใหญ่
ห่างไปอีกสักร้อยเมตรนี่ฮะ
ต้นตะเคียนต้นนี้ อยู่ที่ส

หาโพตรงนี้ฮะชาว
บ้านบอกว่าอย่างนี้ครับหลายครั้งนะ
เคยมีคนเจอผีหัวขาด
ผีหัวขาดกับผีเด็กมา

บางคนก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง ไม่
ได้เป็นแบบเสียงเด็กร้องเป็นประจำ

เลยนะฮะนี่ผีหัวขาดก็เจออย่างนี้นะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ
ชาวบ้านบอกว่าเคยมีพระบวชใหม่นะ แถวนี้มี ค่ะ
วัดนะฮะพระบวชใหม่เนี่ยท่านมองมาจาก
ต่างจากกุฏิ มองมา

ตรงกิ่งตะเคียนผมนี่

นั่งหวีผมอยู่รุ่งเช้า
ขึ้นมาพระรูปนี้บอกขอศึกเลย

อันนี้ผมอันนี้บางคนเขาเจอ

แต่ว่าก็ไม่มีนะ ก็ มี
ว่าประมาณว่าแบบว่าเจออย่างนี้

คารเรียนอย่างนั้นบน
คารบนอาคารโรงเรียนมีที่หัวขาดด้วยไม่มี
รถไฟทับมีผู้หญิงผมยาว
นั่งสางผมอยู่บนยอดไม้

ผมอยู่ข้างล่าง

ได้ เขากลัว ก็เป็นคำ

ก็เลยเนี่ยฮะอยู่ต่อสักหน่อยหนึ่ง นะไหน เอานะ

หน่อยนะฮะแถวต้นโพใหญ่กับ

นี่นะครับบรรยากาศ
ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ วางเวง

ก็น้อยมาก แม่ตรงนี้

นะครับที่ต้นโพใหญ่เนี่ยมี

ต้นโพเลย ส่งเสียงร้อง
นะฮะ คือคุณปียชาติลองเอา
ไฟส่องขึ้นไปฮะที่ตัวค้างคาว
ไปเจอดวงตามออกสี
แดงนะฮะมันก็เลยยิ่งยิ่ง
กลัวหนักเข้าไปอีก นี่ฮะ อ่า คือคุณปียชาติ

ดีนะ นะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้เห็นสีแดงแดง

ต้นโพจะแบบเฮ้ยไฟลุก อ๋อ

กลางวันเอ้าเมื่อคืนเห็นไฟ

ข่าวหรือเปล่า สะท้อนแสงไฟ
อย่างนี้เหรอคะ หรือถ้า

ข่าวดีเนี่ยบางทีมัน

สั่งไหม คุณปิยชาติบอกอะนะ

นี่ คุณปิยชาติบอกว่า แย่จัง

มีเด็กร้องวิ่งเล่นอยู่แถวนี้ มอง ค่ะ

ได้เนาะเพราะว่าก็มีทั้งคนที่เจอแล้วก็ไม่เจอใช่ไหมคะ